รองศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์ผู้ซึ่งถวายงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านดนตรี
ยาวนานกว่า สามสิบ ปี
นอกจากจะชื่นชมในพระปริชาสามารถด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ยังได้น้อมนำหลักคำสอนพระราชทานมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์ สมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ที่อายุน้อยที่สุด
ผู้เคยถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มายาวนานถึง สามสิบ ปี บอกเล่าความประทับใจครั้งแรกในชีวิต
ตัวเขาได้เห็นพระเจ้าแผ่นดินทรงดนตรีเป็นครั้งแรกเมื่อครั้งตามคุณพ่อ
เรืออากาศตรีศาสตราจารย์พิเศษ ดรแมนรัตน์ศรีกรานนท์ศิลปินแห่งชาติ เข้าไปถวายงานรับใช้
และนั่นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ภาธรเลือกเส้นทางสายดนตรีตามรอยพ่อ
และพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นอัครราชัน เป็นอัครศิลปินที่ทั่วโลกต่างยกย่อง
จำได้ว่าพระสุรเสียงไพเราะมาก นะครับทรงเล่นดนตรีได้หวานมาก
พระองค์ท่านจะทรงอัลโต้แซกโซโฟน ตั้งแต่จำความได้นะว่าพ่อเนี่ย เล่นดนตรีอยู่กับพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นครั้งนั้นที่เห็นเนี่ยเราก็ตื่นเต้นพอเล่นเสร็จก็จำได้ว่า
พระองค์ท่านก็ทรงรับสั่งว่าเออไม่ต้องไม่ต้องเล่นค่อยก็ได้นะเล่นดังขึ้นได้อีกอะไร
เพราะเราเราก็ตื่นเต้นอะ โน้ตทุกโน้ต บทเพลงพระราชนิพนธ์ทุก
อาจารย์พาธรมีส่วนร่วมในการถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้ตัวเขากล้าพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าไม่มีวินาทีไหนที่ตัวเองไม่รู้สึกตื้นตันใจ
และจะจดจำไปทั้งชีวิตที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนักดนตรีของพระราชา
และขออุทิศชีวิตทำหน้าที่ส่งเสริมพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ของอัครมหาราชันให้แผ่ภัยศาล
และเข้าถึงหัวใจของคนไทยทุกคน
สิ่งที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือว่า
เราต้อง เผยแพร่พระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถ
พระอัจฉริยภาพอันนี้ของพระองค์ท่านต่อไป

ต้องจุดคบเพลิงอันนี้ให้ได้ใน ในใจของของเด็กทุกคน

ถ้าเกิดเราสามารถเข้าถึงอันนี้ได้เนี่ย
พระองค์ท่านก็จะทรงอยู่กับเราตลอดไป

อกจากจะทรงโปรดดนตรีแจ๊สเป็นพิเศษแล้ว
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นคีตราชัน

ดนตรีแจ๊สก็ไม่ต่างอะไรจากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม
ทุกคนมีบทบาทมีหน้าที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันหมด

และจงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด

จากพระปรีชาสามารถด้านการทรงดนตรีแล้ว
ยังทรงสอนปรัชญาในการใช้ชีวิต